งานบุญที่มีความสนุกสนานจะได้บุญนะครับ

พอโดนแล้วอยากจะเอาคืนกัน นะฮะ ใช่

ที่งานงิ้วจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อคืนนี้เพิ่งจัดเป็นคืนแรกประเดิมเลยจ้า
กลุ่มวัยรุ่นนะคะชาวบ้านบอกโอ้โหหมดสนุกเลย
พ่อค้าแม่ขายเขาเห็นแบบนั้นเขาก็บอกโอ้โหเหนื่อยหน่ายใจเหลือเกิน
ขายของก็ลำบากแบบแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
ขายของลำบากเข้าไปอีกคลิปเชิญค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
กลุ่มวัยรุ่นชายหลายสิบคนเลยค่ะเห็นภาพนะคะ
ยกพวกไล่ตามตะลุมบ่อนต่อยเตะกลุ่มคู่อรินะฮะ
โดยมีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ ห้าถึงหก คน
รุมกระทืบเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบห้าปีเท่านั้นนะคะ
จนกระทั่งน้องล้มฟุบกับพื้นต่อหน้าต่อตาประชาชนที่มาเที่ยว
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบริเวณนั้นเขาก็ตะโกนนะ
ตะโกนห้ามปลามกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มให้หยุดหยุดอย่าทำร้ายกันเลย
ไม่แคร์พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ไม่แคร์สื่ออย่างเราด้วยนะคะ
ถ่ายคลิปค่ะได้นำมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์พร้อมกับระบุบอกว่า
ล่าสุดงานงิ้วมีกลุ่มวัยรุ่นรุมกระทืบกันลูกหลานใครมาดูเอาเดอร์จ้านะคะ
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาตำหนิถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ก็ได้มีการประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
ให้มาช่วยเหลือน้องคนที่เจ็บคนนี้แหละค่ะ
อายุสิบห้าปีเท่านั้นนะคะมีแผล ปวดบวมบริเวณที่แขนและขาทั้งสองข้าง
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
แต่หลังจากที่เหตุการณ์แรกผ่านไปสักประมาณสามสิบนาที
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดก็ได้รับแจ้งบอกว่า
มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันอีกแห่งหนึ่ง
ย่านตลาดน้องแคนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยส่งสายตรวจไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นชายประมาณสิบคน
ที่เป็นเพื่อนของผู้เจ็บในงานงิ้วนั่นแหละ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ สามถึงสี่ คันมารุมทำร้ายมาเอาคืน
กลุ่มวัยรุ่นคู่อริจนเยาวชนชายอีกสองรายนะคะ
กับสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บค่ะปากแตกนะคะ

ตำรวจของโรงพักเมืองร้อยเอ็ดไม่ได้นอนแล้วค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจตราความเรียบร้อยทั้งคืนเลย
งวดเรื่องของความ รักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นนะคะ